อะยังไปอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ
แต่ว่าที่นี่จะพาไปดูที่สูง
เขาบอกว่ายิ่งสูงยิ่งเสี่ยงยิ่งมีราคา
งานนี้สามพ่อลูกก็เลยขอเสี่ยงเล่นของสูง

ผู้ชมหน้านี้เนี่ยตานออกเยอะเลยนะคะเป็นแบบผลไม้หน้าร้อนที่ขึ้น
ชื่อเลยสามพ่อลูกก็เลยควงแขนกันไป
คุณพ่อเนี่ยมีอาชีพทำนาแล้วคุณแม่เนี่ยนะคุณภรรยาเนี่ยคือขายก๋วยเตี๋ยวก็ขายบางบางวันละค่ะแต่ช่วง
นี้นะเศรษฐกิจมันไม่ดีลูกค้าก็ไม่ค่อยเยอะประสบปัญหากันไป
ประกอบกับว่าหน้าร้อนเนี่ยลูกตาลออกผลเยอะ
ก็เลยไปขอเหมาต้นตานของชาวบ้านที่เขาเป็นเจ้าของพื้นที่ค่ะ
เหมาซื้อแบบยกต้นยกทุ่งนาไปเลย อ๋อ
ราคาเหมานี่นะก็อยู่ที่ว่านาใครมีต้นตาลเยอะหรือน้อย
ก็เหมาไปสักประมาณ สองพันถึงสองพันห้าร้อย บาท
พอเหมากันได้เรียบร้อยตกลงกันเสร็จแล้วอะ
ตอนเช้าเนี่ยก็ชวนกันออกไปนะคะ
เดินดูก่อนว่าต้นไหนมันขึ้นได้ง่ายขึ้นได้สบายไม่อันตราย
ก็สวมฝีเท้าลิงเท้าไฟนี่แหละค่ะ
สวมวิญญาณลิงเลยปีนขึ้นไปเก็บลูกตาลอย่างคล่องแคล่ว

สุดท้ายก็เอามาปอกเปลือกนะคะ
เอาเนื้อตาลข้างในเนี่ยแพ็คใส่ถุงขาย

แล้วก็เอาไปทำน้ำตาลลูกตาลลอยแก้ว

ใช่ จะกินแบบเพียวแบบนี้ก็ได้
กินสดจากลูกแบบนี้ก็อร่อยชื่นใจเลยนะคะ
ส่วนราคาขายถุงนึงเนี่ยสามสิบห้าบาทเท่านั้นเอง
แล้วเขาใส่มาถุงใหญ่แน่นเลยเห็นไหมคะ

ก็เลยทำให้ตอนนี้มีรายได้ต่อวันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทนะ
บวกลบคูณหารแล้วถ้าขยันขยันหน่อยก็ได้หลายตังค์เหมือนกัน
ถือว่าเป็นตัวอย่างครอบครัวที่สู้ชีวิต
ไม่ ยอมแพ้ ต่อโชคชะตาฟ้าดินต่อสถานการณ์วิกฤตอะไรทั้งสิ้นโทรศัพท์นาเอง
ทำมาหากินแบบนี้ได้ไม่ว่าจะฤดูการไหนก็ตามชื่นชมจริงนะ
ส่วนใครอยากทานก็แวะไปนะจ๊ะอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นั่นเองค่ะ
ซื้อไปแล้วมันมีวิธีทานที่หลากหลายจริงนะ
ง่ายที่สุดเลยก็คือไปปอกเปลือกอีกนิดนึงนะ
แล้วแช่ในตู้เย็น แล้วเอาออกมาทานดิ
ใช่ลูกตาลอ่อนอย่างนี้นะชื่นใจนะหน้าร้อนอย่างนี้

มีอีกหลากหลายเมนูนะสำหรับลูกตาลนี้เอาไปแบบว่าไปลอยแก้วใช่ไหม
เอาไปทำเหมือนแบบใส่ในสาคูอะไรอย่างนี้
คือได้หลากหลายเมนูเลยแล้วมันเป็นเมนูที่แบบเข้าใจแล้วว่าทำไมราคาถึงสูง
เพราะว่ามันใช้เวลาใช้คนขึ้นไปเก็บแล้วต้องตอกมาด้วย
มันเก็บยากด้วยนะคุณผู้ชมนะ